ทุมธานีน้ำมาถึงแล้วจ้า
ตอนนี้เนี่ยน้ำในแม่น้ำเจ้าพญามันท้นตะหลิ่งนะครับ

ก็ได้รับผลกระทบโอ้โหเดือดร้อนหนักจริงนะครับ
ก็สองสัปดาห์แล้วเนี่ยที่เดินอยู่แบบนี้
นี่คือสภาพน้ำท่วมบริเวณบ้านเลขที่ สิบทับสาม หมู่ ห้า
ตะบนบ้านกลางอำเภอเมืองปฐุมธานีครับ
ของป้าบุญเรือนนวลขำนะครับ
ย้ายครัวมาอยู่บนถนนแล้วนะฮะ
ย้ายครัวมาอยู่บนถนนแล้วเพราะว่าน้ำท่วมมากว่าสองสัปดาห์แล้ว
ลำบากที่สุดคือเข้าห้องน้ำไม่ได้นะฮะ
ต้องไปอาศัยข้าวของบ้านเพื่อนบ้านนะครับ
แล้วต้องขนข้าวของเนี่ยไปทำครัวบนถนนฮะ

สักอาทิตย์หนึ่งที่มันเยอะเนี่ยสักอาทิตย์ได้แล้วมันมาเร็วมากเลยนะ ตอนนี้ลำบาก
ครับเนี่ย อ๋อน้ำ น้ำมาเร็วมากเลย ถึงเลย มันน้ำมันมาเร็ว ใช่ มันลงอะลงเยอะแต่มันขึ้นอีกเท่าตัวที่มันลงอะ นี่ต้องย้ายครัวมาไว้ตรงนี้หมดเลยนะ อ๋อ เช้านี้เป็นไงครับสภาพน้ำลงหรือขึ้นฮะ จะขึ้นกันโน่นช่วงบ่าย อันนี้ตอนนี้ลง ช่วงบ่ายขึ้น สงสัยคืนนี้ถ้ามันขึ้นอย่างเมื่อคืนนี้เราก็ท่วมท่วมตรงนี้แน่ ท่วมท่าน

ครัวมันย้ายมาตั้งสองสามวันแล้วเพราะมันยืนแช่น้ำ
เหมือนกันเลยนี่เหมือนกับบ้านลุงประเสริฐเลย
ลุงประเสริฐนามสกุลสงบนะฮะ
เลขที่สิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่ห้าตะวนบ้านกลางเหมือนกัน
พาผู้สื่อข่าวว่าน้องมาดูนี่มาเข้ามาดูมาเข้ามาดู
บ้านของลุงเนี่ยอยู่นอกแนวกั้นน้ำมากว่าสองสัปดาห์แล้วนะครับ
ข้าวของไม่รู้จะอยู่สูงยังไงแล้ว
เอาขึ้นที่สูงหมดแล้วลำบากที่สุดเหมือนกันเลยกับบ้านเมื่อกี้
คือเข้าออกบ้านลำบากแล้วก็เข้าห้องน้ำไม่ได้ครับ
เมตรครับลุงนะ ก็ประมาณสักตอนนี้ก็ประมาณสักเมตรครึ่ง อืม มีเราขนของขึ้นข้างบนนะ อืม ชั้นบนเต็มหมดแล้ว เนี่ยเพราะเมื่อคืนเท่านี้ เมื่อคืนเท่านี้ ครับประมาณสองเมตร ครับนี่คือชั้นล่างครับ นี่คือชั้นล่างครับ ชั้นล่างครึ่งหลังกว่าแล้ว สองเมตรอะนะ ข้างในบ้านเหรอ ชั้นล่างนะครับเนี่ย อืม
โหชั้นล่างก็ครึ่งหลังกว่าแล้วนะ อ่านี่คือชั้นล่างครับ
ขณะที่จุดกลับรถใต้สะพานปฐุมธานีหนึ่งนะ
บนบ้านกลางน้ำมันเอ่อท่วมสูงสามสิบเซนติเมตรครับนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องเอากระสอบทรายนะฮะมากั้นมากั้นน้ำ
เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำออกจากผิวการจราจรนะครับ

เวลาเอาของไปช่วยเขานะฮะนอกจากของกินแล้ว
อย่าลืมถุงดำถุงดำอย่าลืมเพราะว่าเขาเข้าห้องน้ำกันไม่ได้นะครับ
ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะฮะเอาส่วนอีกที่หนึ่งนะครับ
เป็นสภาพน้ำท่วมที่ตลาดอิงน้ำนะฮะแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ในสามโคกปฐุมธานีนี่นี่นะฮะ
ชาวบ้านนะครับเร่งทำกำแพงกั้นน้ำนะครับเอากระสอบทรายมา
ร้านค้าส่วนใหญ่ถูกน้ำเอ่อทะลักเข้าในร้านหมดแล้วครับ
ทุกร้านเนี่ยลำบากนะครับ

เพราะบางคนต้องลุยน้ำมานะครับ
ห้าสี่ประมาณเนี้ย

ใช่ แล้วตอนนี้ทรายก็มี
ท้องถิ่นเขามาลงไว้ให้ให้ชาวบ้านช่วยก่อ

ประมาณนี้ อื

เมื่อกี้มองไปในร้านนี่ถ้าน้ำมาสูงกว่านี้

ไม่มีแล้วไม่มีที่สูงให้เอาขึ้นแล้ว
ขณะเดียวกันนะครับสถานที่ราชการหลายแห่งนะครับ
ก็ถูกน้ำท่วมอย่างเช่นที่ไหนบ้าง
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองปฐุมธานีหลังเก่า

ขณะที่ชุมชนวัดเจดีทองหมู่หนึ่ง
ตะบนคลองควายอำเภอสามโคกจังหวัด

บ้านติดกับแม่น้ำเจ้าพญาครับได้รับความเดือด
ร้อนทุกหลังผู้นำท้องถิ่นตอนนี้มาทำสะพานเหล็กให้เอาอย่างดี
มาทำสะพานเหล็กให้แล้วก็ประสานอบตคลองควายนะครับ
เอาเรือพายมาให้ชาวบ้านใช้สัญจรไปก่อนครับ
นี่คือปทุมธานี ริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ครับขยับมาที่